มาดูเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับครอบครัวพระเอกวัยรุ่น
ชื่อว่าคุณไว้นวัดคุณไว้นวัดที่เขาดังมากนะ
คนตามไอจีเขาเป็นล้านเลยนะคะหนึ่งล้านสามแสนคนเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เขาบอกมันสะเทือนใจมากเลย
มันน่าจะเริ่มจากการทะเลาะบนท้องถนน
แต่ว่าสุดท้ายมาจบที่ความรุนแรงก็คือ
คนที่เป็นคู่กรณีกับคุณพ่อเขาเนี่ย
หน้าคุณพ่อและตบหน้าคุณแม่จนถึงขั้นหูอื้อเลยเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะทีมข่าวของเราอยาก ทราบนะคะได้ได้ได้
เพราะว่าเขาโพสต์เอาไว้ในไอ จีโทรไปถาม โอเคครับ
น้องไอซ์เนี่ยเล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่า
พี่มันระทึกมากเลยนะคือเมื่อวานเนี้ย
พ่อกับแม่ขับรถไปทำธุระแถวถนนราชพฤกษ์
มีรถเก๋งแคมรี่สีฟ้าขับปาดหน้าแล้วก็ไล่บี้รถพ่อของผม
จนกระทั่งจะต้องจอดรถกันลงมาคุยกันเคลียร์กันมีปากเสียง
คู่กรณีเป็นผู้ชายค่ะต่อยเขาที่หน้าหน้าพ่อนะคะ
แล้วก็ตบหน้าแม่อย่างแรงเขาบอกว่าแม่โอ้โหอื้อเลย
แล้วก็กระชากระเป๋าแม่โยนลงสะพานทิ้งไปเลย
แล้วก็ดึงกุญแจรถพ่อออกมาโชว์ก่อนโชว์ก่อนแล้วหลังจากนั้นก็โยนลงสะพานไปอีก
ซ้ำร้ายถอยรถมาชนหน้ารถพ่อและหลังจากนั้นก็หลบหนีไป
เขาบอกเขามีกล้องด้วยนะแต่ว่ามันเป็นกล้องหน้ารถจากรถคันที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ รถคันอื่น
ช่วงที่มีปัญหากันเขาก็รถติดไงคะแล้วก็มีคนส่งภาพกล้องหน้ารถมาให้เขาเนี่ยนะคะ
ภาพเมื่อสักครู่นี้มีสองมุม มุมแรกก็คือขับปาดกันไป
คุณไว้บอกเพิ่มเติมนะบอกว่าตอนนี้ครอบครัวแจ้งความที่

คนที่อาจจะอยู่ในเหตุการณ์

ส่งมาให้หน่อยเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดี
เพราะรถคุณพ่อไม่มีกล้องวงจรปิด
ที่เราดูทั้งหมดไปถึงทราบเหตุการณ์เนี่ย
เป็นกล้องหน้ารถคนอื่นทั้งนั้นนะคะ

บอกว่าคู่กรณีคนนี้ที่ขับรถสีฟ้า
เคยก่อเหตุทำร้ายร่างกายพนักงานผู้หญิง
ร้านไอโฟนบนห้างดังมาแล้ว

คือทันทีที่ทราบข่าวทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไป

บอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ที่คนร้ายถึงขั้นจะต้องตบหน้าแม่เลย

ทั้งที่ไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย

หนุ่มไว้พร้อมคุณพ่อทนายความส่วนตัวจะตั้งโต๊ะแถลงที่บ้านนะคะบ้านอยู่แถวสาทรชี้แจงรายละเอียดทั้งหมด อีกครั้งค่ะ